และนี่คือสามดาราผู้ช่วยเราในวันนี้นะครับ
คุณบอลเชิญยิ้มน้องจ๊ะจ๋าและน้องเชอรี่
ทำไมถึงแบบเลือกพี่จ๊ะจ๋าเลยแบบว่าไม่ลังเลเรื่องคนอื่นเลย ก็
ค่ะชอบ อ๋อ น่าเกลียดเหรอ อ้าวแล้วหมายความว่าอีนี่ แล้วที่นั่งนี่หนูเห็นเป็นหมาเน่ากันหรือไงครับ เออยากอะตายแล้ว

ซะแล้วยังยังยัง เทพนมนี่คือเทพนม

ให้หมด เอาฮา กลับไวสนุก รีบรีบ
今日咧。